ดูเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ต่อไปนะครับ
เพราะว่ามีหนุ่มวิศวะอ้างว่าถูกนายตำรวจยศพลตำรวจตรี
เจ้าของเว็บพนันซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กโจ๊ก

เหตุเพราะไม่พอใจในการทำยอดเว็บพนันวูบ
ไม่ตรงตามเป้าเอาออกมาแฉขนาดนี้
ตำรวจไปมีส่วนเอี่ยวกับเว็บพนันยังไง
คุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะ
นี่เพจสายไหมต้องรอดรับเรื่องเอาไว้แล้วนะครับ

แล้วก็เป็นแอดมินของเว็บพนันชื่อดัง
เขาไปร้องเพจสายหมายต้องรอด
อ้างว่าถูกนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ยศพลตำรวจตรี
เป็นถึงเจ้าของเว็บพนันเลยนะคุณนะ
โอ้โหตำรวจเป็นเจ้าของเว็บพนันเองเลยเหรอฮะ
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กโจ๊ก
ก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร.
เขาบอกว่าสั่งลูกน้องอุ้มทำร้ายร่างกายเขา
จนเขาได้รับบาดเจ็บนะครับ
มีภาพถ่ายที่เขาโอ้โหมีแผลที่หัวด้วยนะฮะ
สาเหตุเพราะเจ้าของเว็บไม่พอใจ
ที่รายได้ของเว็บลดลง
และมีการขู่ว่าหากตุกติกหรือโกงเนี่ย
จะฆ่าให้ตายทั้งบ้านทั้งครอบครัวเลยนะฮะ
หนุ่มวิศวะคนนี้ซึ่งตกเป็นผู้เสียหาย
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ถูกขู่เนี่ยนะฮะ

เนื่องจากรุ่นพี่ที่เคยทำเว็บพนันนี้ด้วยกันเนี่ย

ตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ

และเพจสายหมายต้องรอดโดยคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก็รับเรื่องนี้ต่อนะคุณรับไม้ต่อเลยนะฮะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณเอกพบพาผู้เสียหาย
หนุ่มวิศวะคนนี้ไปพบกับใครล่ะ
บิ๊กโจ๊กฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองพบตรที่สโมสรตำรวจเพื่อแจ้งความดำเนินคดีนะฮะ
ซึ่งทางรองพบตรทางบิ๊กโจ๊กระบุว่าต้องสอบปากคำผู้เสียหายก่อน
แต่เบื้องต้นก็มีข้อมูลของนายตำรวจที่ถูกพาดพิงคนดังกล่าวนี้แล้ว

ยืนยันว่าแม้จะเป็นเพื่อนกันคุณ
ค่ะ ก็ในวงการตำรวจแล้วเป็นตำรวจระดับพลตำรวจตรีเนี่ยนะ
ก็ต้องเป็นเพื่อนกันรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ
ยืนยันว่าแม้จะเป็นเพื่อนกันหากทำผิดกฎหมาย
หรือถึงขนาดเป็นเจ้าของเว็บพนันเนี่ย

และยิ่งเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายมาทำผิดกฎหมายซะเอง
เป็นเรื่องร้ายแรงต้องดำเนินคดีเด็ดขาดนะครับ
ถึงเพื่อนร่วมรุ่นก็ถ้าทำผิดก็ไม่ละเว้นนะครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนนิดนึงว่าเพื่อนกันก็ต้องส่งเสริมในทางที่ถูกต้องนะครับ
นะเพราะฉะนั้นการบังคับใช้กฎหมายวันนี้นะครับ
ถึงแม้ว่าจะรู้จักกันนะครับ
คือเพื่อนเนี่ยก็ต้องเรียนตรงว่าห้ามเป็นเพื่อนไม่ได้นะครับ
หรือว่าหรือว่าเราไปรู้จักกับเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการนะครับ

แต่เมื่อเรารู้นะว่าเขาทำผิดกฎหมายนะครับ

ก็ถามว่าแย่ไหมต้องตอบว่าแย่นะครับ
การเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามรวมถึงผมเองเนี่ย

เราทราบอยู่แล้วว่าเว็บพนันเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมาย
แล้วหนำซ้ำไม่พอเนี่ยยังทำให้เด็กและเยาวชน
เนี่ยนะครับนะ ย่ำแย่ไปด้วยนะครับ
มอมเมาสังคมมอมเมาเยาวชนนะครับ
เหมือนที่มีการจับทุกวันนี้โดยกองบัญชาการไซเบอร์นะครับ
แล้วแถมเป็นผู้รักษากฎหมายเองทำเสียเองเนี่ยยิ่งยิ่งชั่วร้ายใหญ่
เนี่ยบิ๊กโจ๊กก็เปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับ
แม้ว่าคนที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นตำรวจพลตำรวจตรี

จะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายร้อยตำรวจสี่สิบเจ็ดรุ่นที่สี่สิบเจ็ด
ก็ต้องดำเนินการเพราะเป็นตำรวจแล้วมาทำผิดซิเองนะฮะ
ส่วนตัวบิ๊กโจ๊กเองบอกก็รู้สึกแย่นะ
ช่วงนี้มีเรื่องเกี่ยวกับตำรวจศรีกากีอะไรเยอะเลย
ใช่นะครับแต่ก็ต้องขอตรวจสอบก่อนนะฮะ
ส่วนนุ่มวิศวะก็เปิดเผยข้อมูลออกมาเพิ่มขึ้นอีกแบบนี้นะครับ
บอกว่าไอ้ที่เขาถูกอุ้มตัวไปทำร้าย
เหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเจ้าของเว็บพนันไม่พอใจ
ที่ยอดลูกค้าแทงพนันมันตกลงคุณ
สั่งลูกน้องอุ้มตัวไปทำร้ายร่างกาย
ใช้ปืนขู่บังคับต่อยตีตามร่างกายมีบาดแผลฟกช้ำบางแห่งนะครับ
ที่ผ่านมาผมพยายามปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยอดแทงพนันออนไลน์
ว่ามันลดลง แต่เจ้าของเว็บพนันซึ่งเป็นนายตำรวจยศพลตำรวจตรีไม่เชื่อ ค่ะ
แล้วก็มีการโทรมาข่มขู่อีกแบบนี้นะครับ

และทีนี้เขาบอกว่ายืนยันว่าเป็นตำรวจจริง
เขาบอกว่าเป็นนายตำรวจเนื่องจากเคยพบหน้ามาสามครั้ง
โดยเฉพาะตอนมาเป็นเจ้าภาพงานสวดศพพี่ชายของเขา
ที่ตายด้วยอุบัติเหตุอย่างมีปริศนา
เขาบอกว่านายตำรวจนายนี้มาคุณ
ทำให้เขารู้ชื่อรู้นามสกุลรู้ยศรู้แต่ชื่อนามสกุล
ส่วนจะมีบุคคลอื่นเป็นหุ้นส่วนด้วยหรือไม่

โดยทำงานที่เว็บดังกล่าวมา สองสาม ปีแล้ว
ได้เงินเดือนต่อเดือนหมื่นถึงสองหมื่นบาท
ไม่เคยทุจริตตั้งใจทำงานไม่เคยคดโกง
และไม่เคยทำให้ยอดของลูกค้าที่แทงพนันตกลงเลย
เรื่องยอดตกเขาไม่รู้อยู่เขาต้องมาซวย
มารับเคราะห์เรื่องแบบนี้นะครับ
เขาก็จริงเขาอ้างเว็บพนันออนไลน์ออกมาด้วยนะคุณ
เนี่ย เออนะครับ ค่ะ นี่ทีแรกนี่เห็นอันนี้